คุณผู้ชมดูข่าวนี้หน่อยค่ะ
แหมคุณบุ๋มปนัดดาบอกว่าอะไรกันเนี่ย
ทำไมมันมีเรื่องอะไรมาที่ฉันตลอดเลย
นี่เมื่อคืนค่ะตอนประมาณเที่ยงคืนกว่า
เนี่ยมีคนบุกมาหาพี่บุ๋ม
ถึงหน้า บ้าน แล้วก็บอ กว่าเขาเนี่ย เฮ้ย แต่เมื่อกี้บุ๋มโทรหนึ่งเก้า
เป็นแฟนของพี่ บุ๋ม ใครเขาก็ รู้กันทั่วประเทศโทร หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วแบบ

นี่ค่ะในโพสต์เนี่ยนะคะคุณบุ๋มบอกว่าเล่าประสบการณ์
เล่าเป็นเหตุการณ์สุดระทึกที่เจอ

มีผู้ชายคนหนึ่งขับมาแล้วก็จอดหน้าบ้าน
มุ่งมั่นจะมา หาคุณบุ๋ม ให้ได้แต่ว่าตัวเองใช้ แป๊ะนะ
คุณแป๊ะ ขายเครื่อง สำอางอ้างว่าเป็นแฟน บุ๋ม แล้ว ก็ บุกมาหน้า บ้านลุ
คนรู้กันทั่วบ้านทั่วเมือง ครับ
ขับกระบะมา หน้าบ้านบุ๋ม ตอนเที่ยงคืนเนี่ยตำรวจพยายาม คุมแล้ว
กล้องวงจรปิดนั้นเที่ยงคืนสิบเอ็ดนาทีนะครับคุณผู้ชม
แล้วคุณบุ๋มก็บอกว่าพยายามจะเข้าบ้านให้ได้
โวยวายว่าบุ๋มทำอย่างนี้กับเขาได้ยังไง

ขอบคุณสนบางเขนมาช่วยดูแลกันอย่างรวดเร็ว
แถมใช้เวลาคุยเกือบครึ่งชั่วโมง
จนยอมไปค่ะแล้วคุณบุ๋มก็บอกว่าวัน

นอกจากนี้นะ คะอีกโพสต์หนึ่งที่เป็นโพสต์คลิป ทีนี้

คุณบุ๋มก็เขียน เอาไว้ บอกว่ากำลัง คิดอยู่คือ
วันนี้หมายถึงวัน ที่สองเมษายน นะ แบบด้วยจุดเนี้ยถาม
โมงบุ๋มจะต้องไปให้ข้อมูล เรื่องคดีน้องจักรจันทร์ ผมควรจะ ลงไปเคลียร์
ก็คือกรณีที่คุณจักรจันทร์กับคุณเคแฟนนุ่มเนี่ยนะคะ

แล้วคุณบุ๋มจะต้องมาให้ข้อมูลในฐานะพยาน

เรื่องที่คุณแป๊ะขายเครื่องสำอาง
บอกเป็นแฟนคุณบุ๋มบุกมาถึงหน้าบ้านด้วย
ทีนี้ค่ะเมื่อตอนสายนะนะก่อนที่
คุณบุ๋มจะเดินทางถึงสอนอบางเขนเนี่ย

บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงไม่ใช่ครั้งแรกค่ะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้ก็เคยถูกคุกคามโดยชายลึกลับมาหลายครั้งแล้ว
ปีที่แล้วโดนไปสองหนบุกมาหาที่บ้านด้วย
แล้วก็บุกไปหาที่สตูดิโออัดรายการด้วย
แต่ว่าไอ้รอบเมื่อคืนพี่บุ๋ม ตกใจมากจริงค่ะอุ้ย
เพราะว่ามาช่วงดึกมาเที่ยงคืนกว่าแล้ว
แล้วที่บ้านมีผู้หญิงอยู่ กันสี่ คนไม่ได้ไม่ได้
พี่ สาวพี่บุ๋มลงไปเคลียร์แล้ว สอง รอบไม่ได้ดูอะไรด้วยนะพูดคุยรู้ เรื่องเลย
แต่ก็ไม่ ยอมไป จนต้อง เรียกตำรวจ มาค่ะ ปกติหากินประมาณ ไหน

แป๊ะเป็นแฟนบุ๋มมานานแล้วบุ๋มจะมาทิ้งเขาไม่ได้
เดี๋ยวฟังตอนที่พี่บุ๋มวีดีโอคอลกับเราหน่อยละกันค่ะ
แม่ฉันเออ เขาก็ยืนยันว่าเขาคือแฟนพี่

เออคือแฟนพี่แบบเป็นแฟนมานานมากแล้ว
บุ๋มทำกับเขาอย่างนี้ไม่ได้โวยวายหน้าบ้าน
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะจุด
ไม่ยอมลงมาใช่ไหมเดี๋ยวผมจะจุดทูปห้าร้อยดอก
เรียกลงมาซะเลยอะไรอย่างนี้ไม่ได้

ก็คือปกติผู้ชายอายุประมาณเท่าไหร่คะแบบ
รูปพรรณสัน เออห้าสิบกว่าค่ะ

ลงบันทึกประจำวันไว้ดีกว่า ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าบ้านพี่มีแต่ผู้หญิงไงมันอันตราย

พี่บุ๋มก็บอกว่าเขา ก็ไม่ได้ดูเมา ไม่ได้ดู สติไม่สม ประกอบนะพี่สาว เป็นคนที่ไปคุยด้วยตอนแรกอะค่ะ

พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ก็กลัวเหมือน กันนะคะแต่ยังไงก็ขอบคุณตำรวจด้วยนะคะม

คุณบุ๋มเนี่ยเดินทางถึงสนบางเขนตั้งแต่ประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้กำลังให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่
เรื่องคดีของกรณีคุณจักรจันทร์อยู่

ส่วนคดีที่มีผู้ชายชื่อแป๊ะมาบุกมาถึงหน้าบ้าน
เดี๋ยวพี่บุ๋มก็จะลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ

เดี๋ยวคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเรารายงานให้ทราบด้วยนะคะ
นี่นักข่าวไปรอทำข่าวกันเต็มไปหมดเลยนะคะ